คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพคุณตาจรูนมณีพันธ์

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
คุณยายฉลวยซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาจรูนยังเสียใจอยู่
บอกว่านี่คือการสูญเสียคู่ชีวิตที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
อยากให้คุณตาไปสู่สุขตินะครับ

คือสิ่งสุดท้ายที่ทำได้

นายจอร์ดแล้วก็ญาติของนายจอร์ดเนี่ย
จะมาร่วมพิธีชาปนกิจหรือเปล่า
สรุปแล้วเมื่อวานไม่ได้มานะครับ

คุณตาจรูนก็เดินทางมาร่วมงานที่วัดสุนทราราม หรือว่าวัดห่อหมกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจอร์จได้บอกว่าจะมาร่วมจอร์จเนี่ยบอกว่า ตัวจอร์จเองเนี่ยมาร่วมในงานเผาศพไม่ได้แต่ว่าจะให้ญาติมาร่วมแทน
แต่กระทั่งจบพิธีชาปนกิจนะครับตลอดงานไม่พบ
ของนายจอร์ดจะมาร่วมงานแต่อย่างใดครับ
ส่วนครอบครัวมณีพันธ์ยังคงรู้สึกเสียใจ
กับการจากไปของผู้เป็นที่รัก
โดยเฉพาะนายประพฤติลูกชายคนโตของคุณตาจรูน
ซึ่งก็ได้บวชหน้าไฟให้กับผู้เป็นพ่อนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าการบวชครั้งนี้
ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต
และยอมรับว่าคงเป็นสิ่งเดียวและสิ่งสุดท้าย
ที่จะทำให้พ่อของเขาได้ครับ แต่พี่ก็ยังไม่เคยบวชเลยนะนี่พี่ก็สี่สิบเอ็ดแล้วนะเนี่ยยังไม่เคยบวชเลยก็เอออยากบวช ทดแทนแกแบบมันจะได้บุญน้อยก็ไม่เป็นไรนะขอให้แกบวชบวชให้แกแล้วกันดูแลน้องก็ช่วย ก็ช่วยกันมันก็เหลืออยู่สามสี่คนนะห้าคนหลานอีกคนหนึ่ง ก็อยู่กันแบบ แบบเนี้ย บอกแกตลอดแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าแกรับรู้ไม่ไม่รู้นะก็บอกแกว่า

ซึ่งเป็นคู่ชีวิตของคุณตาจบรูนนะครับ
ก็บอกว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ชีวิตหลังจากนี้ก็ต้องเข้มแข็งนะฮะ

ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะครับ
แล้วก็ยังคิดถึงคู่ชีวิตที่เคยร่วมทุกข์
ร่วมสุขกันมาอยากให้คุณตาไปสู่สุขติครับ
และในงานนะครับเราก็จะเห็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณตาจรูนด้วยนะครับ

ก็มาร่วมแสดงความเสียใจในงานศพของคุณตาจรูน
แล้วก็บวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศล
ให้กับการจากไปของเพื่อนรักในครั้งนี้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ทางครอบครัวก็จะทำบุญ
กระดูกเลี้ยงพระเช้าตั้งแต่ช่วงเช้านี่แหละครับ
ก่อนที่จะเก็บอัฐิไปเก็บรักษาไว้ที่บ้านในจังหวัดลบบุรี
และอาจจะต้องพาผู้เป็นแม่ไปพักอยู่ที่นั่นก่อนนะครับ
ความตั้งใจของลูกสาวคือคุณวันนิดาตั้งใจไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
บอกว่าอยากให้คุณตาจรูนไปพักผ่อนอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
ที่นั่นอากาศดีช่วงที่คุณตาพักฟื้นร่างกายอยู่
อยากพากลับไปที่รบบุรีแต่ก็ไม่ทันนะครับ

แต่ท้ายที่สุดนี้ก็จะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่บ้านพักที่ลบบุรีนะครับ
ส่วนนายจอร์ดเมื่อวานี้ก็ไปจับใบดำใบแดงนะ
เขตดินแดงเพราะว่าไปเกณฑ์ทหารนะครับ
ปรากฏว่าจับได้ใบดำไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์นะครับ